ทรงอย่างแบดแซดอย่างบ่อย
เราจะไปไหนดีนะ

ใครมีลูกมีหลานพาไปเที่ยวกันที่
เขาเตรียมกิจกรรมต้อนรับเด็กเพียบเลยค่ะ
สวนสัตว์เปิดเขาเขียว
ทรงอย่างแบดสวนสัตว์เปิดเขาเขียว
น้องนะอยากเห็นฮิปโปไหมลูก

ไปจ้าน้องนะเนี่ยเตรียมร้องเพลงรอเลยนะ

เพราะว่าเขามีกิจกรรมแจกของรางวัลให้กับเด็ก
ถ้าพูดถึงสวนสัตว์ก็มีหลายที่
สำหรับที่นี่ก็เป็นที่ที่ยอดฮิตยอดนิยมเหมือนกันนะคะ
อยู่ที่อำเภอศรีราชาจังหวัดชนบุรีค่ะ
ซึ่งวันเด็กที่จะถึงนี้นะคะเขาบอกว่า
น้องที่มีความสูงไม่เกิน๑๓๕เซนติเมตร

ก็ถือว่าเป็นการให้โอกาสน้องหนูได้มาเที่ยวอย่างมีความสุข

ในงานนี้นะคะเขาก็จะมีการเปิดโซนการแสดงสัตว์ทุกโซนเลยนะคะ
ให้น้องให้เด็กได้มารู้จักได้มาสัมผัสความน่ารักของสัตว์น้อย

น่ารักอะ มันเดินมาดุกดุกดุกดุกเลยอะ มันเดินแถวมาเลย มาเป็นแถว
พอมาถึงก็มาต้อนรับนักท่องเที่ยวมาทักทายน้องหนูกันแบบใกล้ชิดและเป็นกันเอง

ให้อาหารกันได้เออแบบนี้นะคะนี่แหละหนึ่งกิจกรรมยอดฮิตยอดนิยมอย่างแน่นอนนะคะ
แล้วไม่ใช่แค่น้องเพนกวินเท่านั้นยังมีสิงสารสัตว์อีกมากมาย

รอต้อนรับรอทักทายน้องๆอยู่นะ ส่วนกิจกรรมการแสดงนะคะในครั้งนี้มีศิลปินเด็กชื่อดังอย่างวงทศนิยม ครับ

น้องนายอยากฟังทรงแบด มือถือเปิด
น้องนะทรงแบดพอแล้วค่ะ
ให้เบอร์โทรเอาไว้คุณอยากจะไปโทรสอบถามรายละเอียด

จำกัดคนเข้างานยังไงบ้างนะคะ
เอาจริงเด็กร้อยทั้งร้อยได้เห็นแพนกวิน

นี่ยังมีโอกาสยังอยากไปดูเองเลย

คุณไม่ฟรีแล้วคุณผ่านเด็กมานานแล้ว
อื้อมากับคุณแหละ